ต้องมาตรวจสอบดวงชะตาและได้เวลาพบกับ
หมอไก่พอพาทินีสวัสดีค่ะ สวัสดีครับหมอไก่ครับ ค่ะสวัสดีค่ะ
เย้วันอาทิตย์สีแดงแบบนี้วันนี้

จะมีการโยกย้ายของดาวยังไงคะหมอไก่ยังไงฮะ
ในวันพรุ่งนี้นะคะก็คือวันที่ยี่สิบเก้ามีนาคมนี้นะคะ
ดาวพระราชสบดีเนี่ยจะมีการย้ายราศี นะคะอืม
หลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมเราถึงต้องพูดแต่พวกดาวพระหัสบดี
พูดดาวเสาพระราหูอะไรพวกนี้ใช่ไหมคะ
เพราะว่าเขาเรียกว่าสามดาวนี้เป็นดาวตีเทพ

ใช่ค่ะดาวตีเทพเนี่ยเขาเรียกว่าจะมีส่วนสำคัญในการพยากรดวงมาก
นะคะเวลาที่ดาวสามดวงเนี่ยแบบเคลื่อนย้ายทีนึงเนี่ย
จะส่งผลกับชีวิตของทั้งสิบสองราศีเลย

นะคะราศีแรกนะคะก็คือชาวราศีเมษ
ราศีเมษนี่ที่จะได้รับผลกระทบในช่วงที่ดาวพฤหัสย้ายช่วงนี้

ใช่นะคะถือว่าเป็นอันดับที่สี่

ใช่เลยค่ะนะคะสำหรับชาวราศีเมษนะคะต้องขอบอกได้เลยนะคะว่า
ในช่วงนี้นะคะคุณจะรวยขึ้น

เขาเรียกว่ากระแสเงินสดเนี่ยจะไหลเข้ามาในกระเป๋าอย่างต่อเนื่องเลย โอ้ย

เข้ามาแบบทะลักอะ โอ้ขายดี จนต้อง ร้องขอชีวิตเหรอ ขายดิบขายดีก็เรียกว่าถ้าคนค้าขายค้าขายดีมาก นะจะมีโอกาสทางการเงินเข้ามาชนเปียงเปียง ครับ
เข้ามาเรื่อยเลย ค่ะแล้วอย่างนี้ถ้าเกิดว่าคนที่ทำ
ธุรกิจที่ไม่ได้ค้าขายก็จะมีงานเข้ามาเหมือนกันนะคะ

กันนะคะเขา เรียกว่าโอ้โหการเงินเนี่ยดีมากๆเลยนะคะ ใช่เลยค่ะรวมไปถึงคนที่ทำงานประจำ แล้วรับจ็อบเสริมทำนู่นทำนี่เสริมไปด้วยโอ้โหเขาเรียกว่ามีเกณฑ์กระเป๋าบวม ค่ะ ดีมากเลย ครับอาอุ๊ย กระเป๋าบวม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
ก็คือชาวราศีเมถุนนั่นเอง

ราศีมิถุนราศีของผมเอง

ชาวราศีเมทุนนะคะเรียกได้ว่าเป็นราศีดาวรุ่งดวงพุ่ง นะคะ อ่า

เป็นคนเอาแน่เอานอนได้เป็นคนโลเลใช่ไหมคะ
ก็มีบ้างแต่เวลาเราเจอจุดหมายปลายทางที่ดีแล้ว

คือช่วงที่ผ่านมาเขาเรียกว่าลูกผีลูกคน
ดวงดีบ้างไม่ดีบ้าง

เอาแน่นอนกับช่วงโชคชะตาไม่ค่อยได้ว่าอย่างนี้
เลยค่ะนะคะแต่ว่าหลังจากที่ดาวพระรหัสบดีย้ายราศีไปนะคะ
ส่งผลทำให้ชีวิตดีมากขึ้นอย่างมาก

เขาเรียกว่าการงานก้าวหน้าอย่างมาก

มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง

ไม่เอาสิเลือดออกแต่เลื่อนให้อยู่แถวนี้แหละ
เห็นบอกว่าต้องควรหมั่นทำบุญด้วยเหรอครับ
ใช่นะคะโดยเฉพาะใครที่เป็นพ่อค้าแม่ขาย
ทำธุรกิจเขาเรียกว่ารุ่งพุ่งปัง

ขอแนะนำว่าให้คนที่เกิดในราศีเมทุนนะคะ

ให้ไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของพวกของหวาน

ใช่นะคะห้าอย่างนะคะไปถวาย
หยิบทองหยอดฝอยทองเม็ดขนุนจ่ามงกุฎ

ให้ทำภายในเจ็ดวันนับตั้งแต่วันที่ดาวพระราชสบดีย้ายราศี

คือย้ายวันพรุ่งนี้ถูกไหมคะหมอไก่

แปลว่าภายในเจ็ดวันหลังจากนี้คุณต้องรีบนะ
เขาเรียกว่าดาวเพิ่งย้ายมันจะแบบส่งอิทธิพลแรง

แล้วก็คืออย่างนี้ก็คือเป็นเหมือนวิธีการในการเสริมดวง
ให้มันปังให้มันดีมากยิ่งขึ้นสำหรับราศีเมทุนนะ
แล้วราศีเมทุนเองต้องระมัดระวังอะไรไหมคะ
จริงแล้วเนี่ยดวงของเขาเนี่ยเรียกได้ว่าดีมาก

ใช่ค่ะคือตอนนี้เนี่ยก็คือหมายถึงว่า

อาจจะแบบอยู่ดีโอกาสมาเอง

ดวงเขาเนี่ยคือดีมากแล้วจะมีคนอุปถัมภ์ด้วย

ทำไมคุณนิ่งไปเลยหมอไก่ก็อึ้งค่ะ

จะเป็นพวกเพื่อนร่วมงานนะคะหรือว่าเป็นผู้บังคับบัญชาเจ้านาย
หรือว่าถ้าใครค้าขายก็เหมือนกับแบบมีลูกค้าอะไรอย่างนี้
นะ ไปราศีต่อไปเลย ใช่เขาหวังดีดู ราศีต่อไปนะคะที่ดวงจะดีเป็นอันดับสองก็คือ ราศีสิงห์ ชาวราศีสิงค์ค่ะ ใช่ค่ะสำหรับ
อะไรบางอย่างหรือว่าทำงานเนี่ยก็คือแบบตั้งหน้าตั้งตาทำงานอย่างมาก
ใช่แต่ว่าผลลัพธ์มันมันไม่ใช่อะ เออมันยังไม่โอเคนะคะเปรียบเหมือนกับคนที่ปลูกต้นไม้ เอาเมล็ดใส่ใน ยังไงครับ

รดน้ำพวนดินมันก็ไม่โตสักทีเหมือนเมล็ดมันด้าน

แต่ว่าในตอนนี้ดวงดีแค่เกาสองทีมันก็โตขึ้นมาแล้ว
คือตอนนี้เหมือนใส่ปุ๋ยอะดอกออกพลวดพลาดพลวดพลาดอย่างนี้เลยใช่ไหมคะ
ก็ถือว่าราศีสิงศ์จากที่มันหนักมันจะผ่อนคลายแล้วกลายเป็นดี
คือออกดอกออกผลนั่นแหละเหมือนเมล็ดพืชที่เราหวานเอาไว้มันจะประสบความสำเร็จถูกไหมคะ
แล้วอย่างนี้ราศีสิงศ์เองจะต้องเสริมดวงหรือว่าต้องระวังเรื่องอะไร
อ่านะคะถ้าสมมติว่าชาวราศีสิงห์นะคะอยากจะเสริมดวงนะ คะ ค่ะ
ขอแนะนำว่าให้ไปไหว้พระปางสมาธิ

ใช่ค่ะภายในเจ็ดวันเหมือนกันเพราะว่าดวงจะแรงค่ะใช่
แล้วอย่างนี้ต้องระวังอะไรไหมคะสำหรับราศีสิงศ์ช่วงนี้
ชาวราศีสิงศ์นะคะอาจจะต้องระวังในเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยสักนิดนึง
แต่ว่านิดหน่อยไม่น่ากลัวอะไร
เล็กน้อยแต่แน่นอนว่าดวงคุณดีแหละนะคะ

อันดับสองเลยนะงั้นอันดับหนึ่งขอเน้น

คือชาวราศีกุมนั่นเอง

โบกไม้โบกมือหน่อยเร็วนี่ราศีกุมเป็นไงฮะ อ่านะคะ
ชาวราศีกุมนะคะถือว่าเป็นราศีที่ดวงดี
หลังจากที่ดาวพระราชสบดีเนี่ยมีการย้ายราศี
เพราะว่าดาวพระหัสบดีจะเข้ามาทับดวงชะตาแบบตรงเต็ม
เน้นเลยย้ำเลยนะคะส่งผลทำให้ดวงชะตาพลิกจากร้ายกลายเป็นดีมาก
ความสำเร็จจะเข้ามาเยือนในชีวิตแล้วนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของการงาน
การงานก้าวหน้ามากมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จอย่างมากเลยนะคะ
แล้วถ้าสมมติว่าชาวราศีกุมคนไหนเนี่ยขยันหน่อย ขยันหน่อยขยันหน่อย
เขาเรียกว่าขยันด้วยมีโชคด้วยมันจะแบบยิ่งไปไกลมากเกินฝัน
โอ้นี่นี่โอ้โหขยันหน่อยนะน้องใบตองนะว่าเราเป็นผู้หญิงมีค่าไง
ใช่ค่าใช้จ่ายนั่นแหละค่ะก็คือช่วงนี้เนี่ยของราศีกุมเรียกว่าดีสุด
ใช่ไหมคะ ดีทุกเรื่อง เรื่องเรื่อง งาน เรื่องเงิน ดีมาก ดีทุกเรื่องด้วยใช่ เรื่อง เงิน
เงินก็ดีความรักก็ดี ไอ้นี่เน้นความรักให้ผมหน่อยเพราะคนนี้เราโสดมานาน
ยังไงดีความรักของเขานี่พอจะมีโอกาสไหม โอ้โหมีโอกาสมากนะคะ
เขาเรียกว่าดาวพระราชสบดีมาทับเนี่ยหมายถึงว่าจะมีคนดี
คนที่แบบดูเป็นผู้ใหญ่เข้ามาในชีวิต ใช่ ดูเป็นผู้ใหญ่ด้วยเหรอ
นอกจากเรื่องนี้แล้วอย่างนี้
หมอไก่แนะนำได้ไหมคะราศีกุมควรจะทำบุญหรือว่ายังไง
หรือว่าจะมีแบบอะไรที่ต้องระมัดระวังในช่วงนี้บ้าง นะคะ
ชาวราศีกุมนะคะขอแนะนำว่าให้ไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการศึกษา
การศึกษาใช่ค่ะบริจาคทุนการศึกษาบริจาคพวกหนังสือ
อุปกรณ์การเรียนอะไรพวกนี้ พอนึกภาพออกไหมการศึกษา

เดี๋ยวพาไป ทำไมคุณรู้เรื่องการศึกษาเด็กดีจังเลยคะ
ผมมีปณิธานอยากให้เด็กไทยได้เรียนสูง
แต่อย่างนี้หมอไก่ต้องทำภายในเจ็ดวันเหมือนกับที่หมอไก่บอกกับราศีเมทุนไหม

ทุกราศีในนี้ที่ดาวย้ายคุณควรจะเสริมดวงภายในเจ็ดวัน
ใช่ค่ะ หลังจากที่ดาวย้ายไปแล้ว
แล้วถ้าก่อนหน้านั้นนะคะหมอไก่ไม่นับเหรอคะ

หน้าเจ็ดหลังเจ็ดตรงกลางหนึ่งด้วย

ก็แนะนำละกันถ้าเกิดมีโอกาสทุกราศี

ราศีคุณอาจจะไม่ได้อยู่ในอันดับที่ดวงปัง

แล้วก็ใช้ชีวิตด้วยความมีสตินั่นเองนะคะ

วันนี้ต้องขอขอบคุณหมอไก่มากนะครับ